ว่าตัวพี่ตัวเองก็ คิดว่าอยากที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง

ไปออกลำโพงป่ะคะ เออใช่ไหม

เออก็เอาไมค์ไปที่ลำโพงทั้งหมดเลย

ว่าจะลองไหม ไม่ไม่ไม่ลอง
ยังไงคะ ค่ะโอเคค่ะขอขออภัยค่ะเสียง พูดดังๆพูดดัง
เสียงอาจจะหายวันนี้เสียงก็แหบและใหญ่อยู่แล้วแล้วแล้วแล้วเอ่อต้องขออภัยนะคะ คือ
อย่างที่บอกค่ะว่าพี่ตัวเกิดจากการที่
ปวดหลัง เมื่อปวดหลังแล้วเนี่ยก็ค้นพบว่ากระดูก
ที่สามเนี่ยยุบลงยุบลงจะผ่าตัดไหม
ก็เกือบจะผ่าตัดแต่ปรากฏว่าคุณหมอดูแล้วเนี่ย
มันไม่จำเป็นถึงขนาดต้องผ่าตัดเพราะกระดูกตรงอื่นยังแข็งแรงอยู่
คุณหมอจึงดูว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุมาจากอะไร
เพราะว่ามันมีลิ่มเลือดด้วย ก็เลยค้นหาว่า
ทราบเพราะว่าพี่ตัวเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบี
จริงๆเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะคะ
ตั้งแต่ก่อนจะมาแล้ว แต่ว่าก็สามารถดูแลตัวเองได้เพราะว่าการเป็นเฮปาไตติสหรือว่า carrier เนี่ย
ก็คือโรคก็จะอยู่กับเรา เราเป็นไวรัสตับอักเสบบีก็เป็นเป็นเป็นอยู่ที่เรา
พี่ตัวก็ดูแลตัวเองมาตลอดจนกระทั่ง เอ่อเขาอาจจะ เช็คร่างกายตลอด
แต่สองปีหลังผ่านมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เช็คร่างกาย
เห็นว่าไอ้ไอ้ สิ่งที่อยู่ในตับเนี่ยมันโตขึ้น
สุดท้ายเนี่ย ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยกลายพันธุ์
เป็นมะเร็ง ซึ่งเราก็รับรู้ตั้งแต่แรก
ตัวพี่ตัวเองก็เหมือนกับอย่างที่ทราบค่ะเขาก็คงจะรู้สึกว่า
เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะที่เขาดูแลสุขภาพดี
แล้วก็เคยเช็คร่างกายละเอียดแล้ว แล้วสุดท้ายก็ ลามที่กระดู
เพราะว่าสาเหตุมาจากกระดูกที่ทรุด
จากกระดูกข้อที่สามก็มาข้อที่ ที่ ทีสิบเอ็ด แล้วก็มาที่
แล้วก็รักษามาเรื่อยๆจนกระทั่งเอ่อ
ตอนที่เปิดเป็นระยะที่เท่าไหร่ ตอนที่
ตอนที่เข้าเข้าเข้าไปที่จุฬาที่ที่ตรวจกระดูกเนี่ยนะคะ

ให้ยาตัวที่สามารถคุมการกระจายของตับก่อนแล้ว
ในช่วงเดือนประมาณกุมภาพันธ์
ได้ แล้วก็เริ่มเปิดละครเรื่องใหม่

ด้วยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกปวดปวดปวดอีกปวดสะบักปวดขาก็เลยต้อง
ประกอบกับร่างกายมาแคลเซียมก็สูง
เมื่อแคลเซียมสูงเนี่ยมันก็จะไปทำลายระบบ ความคิด
ระบบระบบการพัก
ผอมไม่อยากนอนไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ย พี่เปิ้ล คือตอนแรกเหมือนอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ตอน
อาการดีขึ้นแล้วค่ะจากที่แบบเอ่อเข้าไปรักษา
ครั้งแรกที่เดือนตุลาคมที่เป็นข่าวนะคะ เอ่อ
ตัวยังรู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียเดินเดิน
ได้แบบช้าๆแต่ตอนหลังพอเดือนกุมภาเนี่ย
ก็แข็งแรงขึ้นออกกลองได้ออกกลอง
มาต้องหลายครั้งเหมือนกันค่ะ พี่เปิ้ลแล้วอาการมาเริ่มทรุดหนักตอนไหนอะพี่เปิ้ล อาการน่าจะ เริ่ม
หลังจากที่ หลังจากที่เริ่มเริ่มปวดสะบักมากขึ้น
เริ่มปวดเริ่ม เริ่มที่จะต้องไปฉายแสงมาก
ขึ้นก็แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย
เราก็รู้สึกว่า ทุกคนก็เสือก
กับที่ติดโควิดพอดี เรา ก็ไม่ได้แบบดูแลตัวเองกันดีกว่า ก็ไม่ได้บอกใครมาก เพื่อนฝูงที่เจอเจอก็ไม่ได้บอก อาจจะมีคนทักว่าเฮ้ยทำไมผอมลง ค่ะ
ตัวเขาก็ไม่ไม่พูดอะไรก็คิดว่าทุกคนคง

แต่ก็ ก็สไตล์พี่ตัวค่ะก็เป็นเรื่องของเขา
ก็คิดว่าเอ้ยสุขภาพเขาเราดูแลเขาดีดีกว่า
แล้วอันนี้คือล่าสุดคือเข้าโรงพยาบาล
ที่เข้าโรงพยาบาลเพราะ อย่างที่บอกทานไม่ได้
น้ำหนักเริ่มลด แคลเซียมสูงทำให้ เรา เรามีความ
สึกว่าตัวตื่นมาเขาจะพูดเขาจะพูด
บางอย่างเช่นว่า เอ่อ กองถ่ายมาพร้อมหรือยังจะเริ่ม
ถ่ายหรือยัง เอ่อ เครนอยู่ไหนวันนี้
ใช้เครนไหม แล้ววันนี้กี่คัดกล้องกี่
ตัวคือเขาเริ่มเหมือนกับรู้
รู้สึกคิดถึงงานแล้วก็ถามว่าพ่อยังอยู่ที่บ้านนะ
ไปพักผ่อนที่บ้านหมอขอให้พักหก เดือน อ๋อ
หกเดือนแล้วเดี๋ยวจะทำงานได้ เขาก็รู้สึกว่า เขาต้อง ค่ะ
ออกกองเขายังออกกองไม่ได้ด้วย
ช่วงของโควิดทุกคนก็พักผ่อน
ถึงว่าหาทางอนุญาต
ก็ต้อง ปรึกษาหมอคุณหมอบอกว่างั้นมาที่โรงพยาบาลก็เข้าโรงพยาบาลเมื่อ พุธที่แล้ว
ตอนนั้นมันมันทรุดลงหรือว่ายังไงคะ อาการตอน
ก็หมอก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วก็เลยบอกว่าจากที่ติดเชื้อปอดนิดเดียว
ยวซึ่ง เขามีนัดทำ พี ซี ซี
สแกนวันที่สิบแปดด้วยซ้ำเพื่อที่จะหมอบอกว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนยาตัวใหม่เชื่อแน่ว่าน่าจะดีขึ้นเพราะร่างกายส่วนอื่นเขาแข็งแรงดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเชื้อมันมาที่ปอดค่อนข้างจะเยอะจากกระดูกและแคลเซียมสูงมาก

ก่อนที่พี่ตัวจะเสียนี่ยังมีความรู้สึกอะไรดีไหมพี่เปิ้ล

ว่า ไม่ได้คิดเลย คือตัวพี่ตัวยังยังรู้สึกตัวแล้วได้มี
การพูดคุยหรือฝากอะไรไปบ้าง ยังพูดคุยได้ปกติ พูดคุยค่ะ จะพูดช้า

แต่ก็ยังพูด

เรารู้ตอนนั้นเลยรู้ว่าเข้าโรงพยาบาล
ล้ม แล้วก็เข้าไป
ได้คุยกันก่อนหน้าช่วงนั้นน่ะคุยกับตัว
ก็บอกว่าคุยกันเป็นชั่วโมงเลย

ไฟฉายแสงเป็นระบบใหม่เลย

ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวเจอกัน

ก็เริ่มที่เปิ้ลบอกว่าเริ่ม

ก็ยังยังไม่มีใครบอก

เป็นคนแบบนี้ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อน

เงียบๆแก้ปัญหาด้วยตัวเอง

ไม่บอกลูกด้วยกลัวลูกเป็นห่วง

เราก็มารู้ตอนนั้นอย่างที่ว่า แล้วก็อ่า
ก็เลยมาแล้วก็ได้ได้ได้พูดคุยกันอยู่สักช่วงหนึ่ง ก็ อาการก็โอเค
ช้าลงแต่ว่ารับรู้ได้

กันอีกรอบใหญ่เพิ่งค่อนวันสองวัน

แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งช่วงสุดท้าย

สำหรับโดยส่วนตัวเพราะว่าก็เคยเห็นคนที่จะจากลาพวกเราไปกันพอสมควรเนี่ย
ก็มีอาการต่างๆนานาหรือว่าใช้เวลาเยอะ
ก็แล้วแต่นะบางคนแต่ตัวเนี่ย นอนนิ่งๆเหมือนเหมือนเหมือนหลับไปเฉยๆ
เราก็ได้คุยว่าเออตัวก็ก็หลับไปก็ได้นะถ้ามันเหนื่อยก็หลับไปไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็ ในพิจารณานั้นเออ หลับไปแล้วก็มันเดี๋ยวมันก็เหมือนตื่นอะ
ไปตื่นที่ไหนก็ไม่รู้ว่าตื่นเมื่อไหร่ก็ช่างมัน
ตอนนี้สบายใจนะ ลูกเมียอยู่ ทุกคนอยู่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาอยู่กันหมด
ทุกคนเนี่ยสบายมาส่งเหมือนไปเที่ยวอะเราคุยกับตัวอย่างนี้นะ
เหมือนไปเที่ยวเหมือนไปต่างประเทศเหมือนอะไรเนี่ย
กำลังจะขึ้นเครื่องทุกคนมาส่งสนามบินนะทุกคนก็เดี๋ยวก็เจอกันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
แล้วทุกคนก็ไม่มีใครต้องห่วง ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วดีที่ให้ตัวดู
แล้วทุกคนก็ทำได้ดีมากทั้งลูกทั้งเปิ้ล และสุดท้ายก็ตัวก็ ค่อยๆไป
Heart rate เนี่ย นิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยขยับนิดหน่อยตลอดเวลาแล้วคงที่มากคงที่มาก
หรือว่าอะไรอย่างนี้นะที่มันลงตัวแล้วก็อยู่ในความสงบกันหมด
ทั้งคนอื่นและตัวตัวเองเนี่ย
ประมาณทุ่มหนึ่งนะ ทุ่มกว่าๆเนี่ย มันค่อยๆลง
ลงแล้วก็เราก็คุยกันไปเรื่อย

ตัดสินใจเองเลยนะตัวนะเออนะแล้วเขาก็ค่อยๆลงมาลงมา
แล้วก็ลงไป คือมันไม่มีลงแล้วขึ้นมันไม่มีเหมือนกับการที่จะยื้ออีก
ไม่มีเหมือนกับว่าที่ผ่านมานี่พยายามจะสู้สู้
สุดท้ายอาจจะแบบเอาละไปดีกว่า แล้วก็สบายสบายครบถ้วน
แล้วก็ลงไปลงไปแบบคือสงบจนไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ
คือพาพวกเราสงบไปด้วยอะนึกออกไหมพาทุกคนสงบไปด้วยนะ
และเรื่องนี้ก็ตรงกับที่เพื่อนๆตัวบอกว่าเขาเป็นคนอย่างนี้แหละ
ก็ที่จะไม่อยากให้ใครเดือดร้อน มีเรื่องน่าขำเล่นคุยเล่นๆ พี่เอกครับ
เข้ากับสถานการณ์ ไม่ให้ใครเดือดร้อนไม่อยู่โรงพยาบาลหกวัน
ทุกอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ แม้กระทั่งตอนจากไปเนี่ย
ยังทันให้ พี่น้องญาติทั้งหลายกลับทันเคอร์ฟิวอีกเออนี่นี่
เรายังคุยกันแบบว่าเออดูซิดูดูตัวมัน ไม่ได้เป็นภาระอะไรเลย
ประมาณทุ่มทุ่มยี่สิบทุ่มทุ่มครึ่ง เอ่อเราเห็นกันเนี่ยกับออฟว่า
ทุ่มยี่สิบเราไม่เห็นนะออฟเห็นทุ่มยี่สิบแล้วก็ เอ่
บางคนบอกทุ่มยี่สิบสองอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคุณหมอลงทุ่มสามสิบ
อ่าเขาก็อาจจะเป็นทางเทคเราไม่รู้ว่ายังไงก็ก็นั่นแหละ
มีตัวเลขหลายตัวก็นะ มี มีมีสั่ง อะไรไว้ ไหมคะ มี พูดอะไรไว้ บ้างไหมคะ พี่เอกครับมีพูดว่า มีสั่ง เสียอะไรไว้บ้าง ไหมฮะก่อนจะ
อ่ากับเราเนี่ยไม่มีเลย แต่เปิ้ลเดี๋ยวให้เปิ้ลเล่าว่ามีหรือเปล่า

จริงพี่ตัวเขา ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเขาก็จะคุยกันรู้เรื่องว่า
เอ่อ คุยเรื่องละครหรือยังตกลงหมอให้พักหกเดือนได้คุยกับทางทีมหรือยัง
พี่ตัวต้องพักนะละครไหวไหมคือเขาเขาจะเป็นห่วงเรื่องงานเยอะโดยเฉพาะงานของเขาอย่างเวลา
ที่เราบอกว่าเอ่อเดี๋ยวอาจจะลองดูซิว่าใครจะมาช่วยพี่ตัวกำกับแทนบ้างก็
งานละคร ที่ตัวทำค้างอยู่ของ พี พี ที วี ก็เหลืออีกไม่กี่คิว
เขาก็บอกว่าไม่ได้ก็ถามว่าเอาทำไมไม่ได้ก็มันเป็นงาน
ที่เขากำกับมาตั้งแต่แรกเขาก็ต้องทำให้จบสิ แล้วก็เขาก็ยังมีเหตุ
ของเขาก็มีเรื่องงานแล้วก็มีเรื่องน้องหนุนน้องหนังหนุน
จบแล้วใช่ไหมหญิงวางแผนชีวิตยังไงหนังวางแผนชีวิตยังไง เอ่อเปิ้ลต้องทำความฝันที่คิดอยู่
ที่วางแผนอยู่ให้เป็นความจริงนะ
เขาก็จะพูดพูดไปเรื่อยๆค่ะคือคุยกันเรื่อยๆเกือบทุกวันจนกระทั่งตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ยังก็ยังคุยอยู่ว่าต้องต้องพยายามทำสิ่งที่เราอยากทำให้เป็นความจริงให้ได้อย่าท้อถึงแม้มันจะลำบาก อย่างวินาทีนั้นพี่เปิ้ลจะต้องเข้มแข็ง ก็ต้องก็ต้องเข้มแข็งนะ คือจริงๆ เปิ้ลเข้มแข็งมากนะ ฮะอันนี้อันนี้ยืนยันเราอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างก็ต้องมาที่เปิ้ลนะไม่ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม

เข็มต้องวอร์มร่างกายให้ดีนะ

ไหมหมอบอกได้แต่อย่าหักโหมนะเขาก็ออกกองเขาก็ไปทำงานคือเขาอยากทำงาน พี่ เปิ้ลครับ เห็นเขาจะห่วงเรื่องงานมากเป็นหลักอะค่ะ มีเขามีพูดคุย หรือฝากฝัง ไว้กับคน ไหนบ้างไหมคะ เออมีฝากใครไว้บ้างไหมคะที่ค้างไว้ที่มี ว่าจะฝากพี่คิดว่า เขางาน เขาค้าง อยู่ค่ะ เขา ค้างอยู่คิดว่า เขาค้างอยู่ฮะ งานที่ค้าง อยู่จะยังไงต่อฮะ พี่เปิ้ล งาน ที่ค้างอยู่

อย่างตอนนี้น้องน้ำหนักเป็นยังไง พอดีน้องก็
โควิดพอดีก็มีอาจจะมีการเลื่อนทำ thesis เลื่อน
ตอนแรกนี้หนูจะต้องทำ thesis เป็นละครเวที

วิธีการเรียนการสอนก็

กาหลีพอดีช่วง กุมภาแล้วก็ไม่ได้กลับ
ไปเพราะว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ใช่ไหมคะ ก็ก็เลยอยู่ต่อ
ได้ดูแลคุณพ่อ ตอนนี้
เราพร้อมจะประสานติดต่องานคุณพ่อยังไงบ้างไหมคะ จริงๆพูดตามตรงว่า
ว่าวางแผน ไป
น้องพี่เกาหลี
ปีนี้ตอนไหน แล้วก็พี่ตัวหายดีไปทะเลไปเที่ยวทะเลเพราะเราชอบทะเล ก็หมุนเวียน

ก็ยังไม่ได้คิด ไม่ได้ มันกระทันหัน จริงๆแล้วพี่ว่าพี่ก็พร้อมนะ
การทำงานหนัก แล้วก็
พร้อมที่จะลุยงาน ภาวะจิตใจอาจจะมีบ้าง
ก็มันก็มีบ้างที่แบบเออบางทีเราก็รู้สึก เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่มัน
มันมีบ้าง แต่ว่า คือคุณหมอก็เคยพูดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่ายาตัวแรกที่ฉีดไปหกเข็มอะโต้ตอบได้ดี ถือว่าเร็วเกินไปไหมคะ
ก็เลยมีการแจกการแจก ก็เลยทำให้
ก็
อยู่ได้ยาวนานกว่านี้อย่างน้อย งานรับปริญญา
น้องปาจีเห็นว่าได้ไปเกาหลี

มีความภูมิใจกับสามี จริงๆต้องบอกว่าตัวเขาเป็น
คน ไม่มีเหรอมีกี่รูปนะคะ

ส่วนตัวจริงๆเขาก็ไม่ค่อย เขาก็

อะก็ให้เสี่ยงดวงไปส่วนตัวไม่

แต่เขาคิดว่าบางเรื่องเป็นส่วนตัว
และทุกคนก็มีภาวะ

เลย ไหมถามปวดไหมคุณหมอไม่ได้ให้ยาไม่ปวดเลยไม่ปวดแล้วก็มีแค่ว่าเอออาจจะหายใจ หายใจเร็วหายใจเร็วบ้างหายใจหายใจไม่ไม่ไม่ปกติแต่ก็ ไอ้ heart rate ก็ก็ดีก็ดีจนถึงวินาทีสุดท้ายที่มันมาถึงศูนย์เนี่ย ถึงแม้ว่าความดันจะต่ำลงแต่ heart rate ก็ยังก็ยังก็ยัง ยังสู้อยู่ยัง สู้อยู่ พยายามคงที่ฮะ สม่ำ
ใจแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันในช่วงเวลาที่อ่อนแอมันก็เกิดขึ้นได้เอง โอเคนะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ